หลายคนอาจจะยังรู้สึกเฉยอยู่บ้าง

รู้สึกว่าน้อยไปหมดทุกสิ่งอย่างเลยว่า
แล้วแบบนี้น้ำปลาปลาที่ฉันใช้
น้ำที่ใช้อาบน้ำที่ใช้ล้างจาน

ในการใส่อาหารใส่น้ำดื่มให้เรากิน

เรื่องนี้ค่ะการประปานครหลวงเขาออกมายืนยันเลยว่า
น้ำปลาปลาไม่มีการปนเปื้อน

เพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุด
ประชาชนช่วยปิดฝาภาชนะบรรจุน้ำใช้ในครัวเรือน
นายปริญญายมสมิทผู้ว่าการการประปานครหลวง
ตอนนี้การประปานครหลวงเองมีการควบคุมทุกขั้นตอนการผลิตน้ำปลาปลาอยู่แล้ว
ป้องกันแล้วก็ดูแลตั้งแต่ระบบน้ำดิบระบบผลิตระบบสูบส่งแล้วก็สูบจ่าย
โรงงานผลิตน้ำไปจนถึงบ้านผู้ใช้น้ำ
ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีการเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้ว
จากนั้นจะลำเลียงน้ำปลาปลาผ่านระบบอุโมงแล้วก็ระบบท่อจ่ายน้ำ
ซึ่งเป็นระบบปิดเพื่อส่งมอบน้ำปลาปลาที่ปลอดภัยแล้วก็สะอาด
ให้ประชาชนได้ใช้กันตลอดเวลา
ซึ่งผลการตรวจสอบคุณภาพน้ำปลาปลาในช่วงที่ผ่านมานะคะ
เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดคือถือว่าดี
การตรวจวิเคราะห์ทางกายภาพแบคทีเรียแล้วก็เคมี
เพราะฉะนั้นประชาชนมั่นใจได้เลยนะคะว่า
น้ำปลาปลาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยสะอาดแล้วก็ปลอดภัยจริง

ประชาชนเองควรต้องหมั่นดูแลรักษาระบบท่อประปา
ภายในบ้านของตัวเองด้วยเหมือนกัน
ทำให้ได้มาตรฐานปิดฟ้าให้มิดชิด

เพื่อให้น้ำปลาปลาไม่มีการปนเปื้อนจากฝุ่นละออง

ปลายทางเองต้องให้ความร่วมมือด้วยเหมือนกัน ใช่ครับ